หลายท่านมีคำถามว่าทำไมจู่มันมีการพูดถึงเรื่องของวัคซีนซิโนฟาร์มขึ้นมา
ประสิทธิภาพมันเป็นอย่างไรแล้วเอามาฉีดกับคนไทยจะได้ผลหรือเปล่า
จริงมันมีบริษัททางการแพทย์ที่ศึกษาวิจัยออกมาแล้วนะครับว่า
วัคซีนซิโนฟาร์มมันสามารถป้องกันโควิดได้มากถึง
ผลิตที่แล็บสองแห่งทั้งปากกิ่งแล้วก็ที่อู่ฮั่นซึ่งเป็นต้นต่อของโควิดด้วย
ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้ครับนะฮะทางด้านของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับเรื่องนี้
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวร่วมกันกับคุณอนุทินด้วย
ถึงเรื่องของการนำเข้าวัคซีนเหล่านี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนะซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางด้านของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะจัดการแถลงข่าวในทางการจัดสรรแล้วก็การนำเข้าวัคซีนนะฮะในการที่เลือกซิโนฟาร์มเข้ามาโดยราชวิทยาลัยจะร่วมกับ
กระทรวงสาธารณสุขอยนะครับนะฮะก็จะมีคุณหมอนิธินะครับแล้วก็คุณอนุทินชาญวิรากูลท่านรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็จะไปร่วมนั่งโต๊ะแถลงข่าวด้วยกัน
ขณะที่คุณอนุทินเองก็บอกว่าโอ้ผมก็เพิ่งจะทราบเรื่องเหมือนกันนะครับ
ที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรจะนำเข้าวัคซีนทางเลือกมาเนี่ยนะฮะ
ซึ่งผมเองก็ต้องไปถามทางด้านของท่านวิศนุก่อนท่านรองนายก
ว่ามันจะซับซ้อนกันกับหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่
แล้วก็เรื่องของข้อกฎหมายต่างด้วยนะฮะ
ส่วนกำหนดการแถลงข่าวเรื่องของการนำเข้าซิโนฟาร์มกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย
วันนี้เป็นกำหนดงานที่ก็เชิญมานานแล้วก็รับทราบแล้ว
จะไปฟังเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนการจัดหาซิโนฟาร์มต่าง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของประกาศในราชกิจจานุเบกษาที่ประกาศไปก่อนหน้านี้นะครับ ถามว่าแล้วใครได้ประโยชน์ ก็พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนได้ประโยชน์ อะไรเป็นสิ่งที่ดีก็ต้องช่วยกันสนับสนุนเกื้อกูลกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้จะเกี่ยวว่าเอ๊ะวัคซีนที่เราสั่ง ไปบริษัทที่ประเทศไทย ไม่เกี่ยววัคซีนที่ ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยอย.ก็ต้องเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพมี
รักความสามัคคีซึ่งกันและกัน อย่างพรุ่งนี้เนี่ย
ท่านอาจารย์นิธิท่านก็เชิญมา ผมลงเวลาได้ผมก็ไป
เพราะว่าพอไปปุ๊บเราก็จะได้เห็นการให้บริการวัคซีนของสถาบันจุฬาภรณ์
ที่เหมือนเปรียบเสมือนเป็นวัคซีน center อีก อีกศูนย์หนึ่ง
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บริหารจัดการเรื่องของการฉีดวัคซีนได้ดี
คนที่ไปก็บอกโอ้โหดีจังเลยแป๊บเดียวแล้วมีคนไปนั่งเล่นดนตรีให้ฟัง
ผ่อนคลายด้วยนะอะไรแบบนี้
ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าทางราชวิทยาลัยเนี่ยนะยังไม่ได้มีคำแถลง
ว่าจะเข้ามาช่วยกระทรวงอย่างไรแต่กระทรวงเองก็ยังคงทำหน้าที่
ตามภารกิจตามกฎหมายไม่มีเรื่องไหนที่ประชาชนจะต้องกังวลใจหรอกครับ
หากทุกหน่วยงานองค์กรต่างจะเข้ามาช่วยกันเพื่อทำให้เกิดประโยชน์
กับประเทศชาติและประชาชนก็พร้อมที่จะสนับสนุน